แสงตะวัน ได้เพียงแค่เอื้อมมือ
ไขว่คว้าก็เจอทางตัน ไม่มีทางให้ไป

ช่วงเช้า แปดเก้าโมง ประมาณ สิบเอ็ดโมงก็ปากมดลูกเปิดหมดละ
แล้วมันเป็นท้องห้าเนาะมันก็เลยน่าจะคลอดเร็ว
แต่ทีนี้ช่วงที่คลอดเนี่ยคุณแม่เขาไม่มีแรง
เนื่องจากเป็นคุณแม่ที่อายุเยอะ แล้วก็ ลูกคนหลังๆนะครับนะฮะ
ทีนี้พอแม่หมดแรงปุ๊บนะทางหมอเจ้าของไข้ที่ดูแล
เขาก็จะมีแผนการรักษาว่าถ้าหัวเด็กยังอยู่สูงนะครับ
เรื่องว่าที่ว่าลงโซเชียลไปเนาะที่ว่าตัดขาเนี่ย
อันนี้เขาอธิบายกับเราบ้างแล้วนะคะ

แต่ทีนี้เบื้องต้นเลยก็คือว่า
ที่เรา ไม่ไม่เข้าใจก็คือว่าทำไมถึงไหม้
ไม่ผ่าคลอดตั้งแต่แรกนะคะเรื่องนี้

เบ่งแล้วก็น้องหมดแรงไปไม่ได้ช่วยคุณหมอ
เบ่งคุณหมอเลยต้องทำการเอาเด็กออกมา
แล้วก่อนกลับค่ะได้แจ้งทางญาติ
แจ้งค่ะแจ้งเพราะว่าเขาต้องช่วยชีวิต
เขาบอกว่า เอ่อเป็นภาษาของเขาอะ
เขาบอกว่าเลือดมันไปหล่อเลี้ยงขาไม่ได้
อันนี้เราเข้าใจได้เขาบอกว่าจะต้องช่วยชีวิตเพื่อไม่ให้
ติดเชื้อในกระแสเลือดเพื่อไม่ให้อะ
มันลามไปต้องตัดเนื้อทิ้งอะค่ะตัดเนื้อตายทิ้งไป
เออเราก็ เราก็บอกเออมันก็ต้องทำอะเนาะมัน
เราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกในเมื่อมันต้องช่วยอะ
คือว่าเบื้องต้นพี่อยากได้น้องพี่กลับมาเนอะ
แต่ในเมื่อน้องพี่มันเขาไม่กลับมาแล้วอะ

ค่ะว่าเขาจะต้องคุยกับพวกพี่ยังไง
ในคนไข้ที่อายุเยอะแล้วก็ตั้งครรภ์มากกว่าสามครรภ์นะสาม
ท้องนะครับนะฮะมันมีความเสี่ยงที่จะตกเลือดหลังคลอดอยู่แล้ว
ในคุณแม่ทุกๆท่านนะครับนะฮะพอเกิดเรื่อง
เราก็เลยได้ส่ง นะครับตรวจเช็คละเอียด
โดยการที่เราส่ง ขาที่ที่มีปัญหาเส้นเลือดที่มีปัญหาเนี่ย
ไปตรวจทางพยาธิ แล้วก็ทราบว่าคุณแม่เขาเนี่ย
มีภาวะเส้นเลือดแข็งตัวมาก่อนหน้านี้
ซึ่งเขาอาจจะไม่เคยตรวจเช็คมาก่อนอาจจะเป็นเพราะอายุเยอะนะครับ
พอเขามาตกเลือดรุนแรงปุ๊บคุณหมอให้ยาที่เพิ่มความดัน
มันก็ทำให้เส้นเลือดหดตัวมากขึ้นทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนปลายได้น้อยลง
ซึ่งพอเจอโรคเดิมก็เป็นอยู่แล้วเลือดแข็งตัวอยู่แล้ว
มันก็เลยทำให้เลือดอุดตันได้ง่าย
พอดีมันโชคร้ายที่ไปเกิดที่ขาข้างขวา
ซึ่งปกติมันเกิดได้ทุกทุกเส้นเลือดที่ที่มีปัญหาอย่างนี้อยู่แล้วครับ
ซึ่งอันนี้เป็นโรคของคนไข้ที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน
ที่เรารู้เพราะว่าเราส่งเส้นเลือดที่เราตัดที่มีปัญหาเนี่ยไปตรวจทางพยาธิที่หนึ่ง

คือคนไข้มีปัญหาตั้งแต่แรกคือเรื่องไตวาย
นะครับแล้วก็ไม่สามารถขับของเสียออกได้
ทางทีมแพทย์ที่เกี่ยวกับเรื่องระบบทางไตก็ได้ฟอกเลือดทุกวัน